เลื่อนลั่นตั้งแต่วิกหมอชิดมาถึงไทยรัฐคุณผู้ชม
กี้ฉันจะตามรถพยาบาลแล้วเธอ

เมื่อนักแสดงที่แฟนคลับเยอะมาก

เขาได้มารับเล่นละครของพี่หนิงปณิดา
สะเทือนจริงเขาบอกโคจรมาเจอกันยังไงคู่นี้นะ
งานนี้คือฮากันทั้งกองคุณค่ะเพราะว่าหนุ่มมิวนี่นะคะต้องเข้าฉากประชันกับใคร
อีกคนก็หล่อเลือกไม่ถูกมิคทองระยะ
ร่วมด้วยช่วยกันกับนางเอกปูเป้เกษรินตามบทเลย
คือในบทนี้นะมันเคร่งเครียดกันสุดฤทธิ์
มิกนี่นะจะตะบันหน้ามิวอย่างเดียวเลยจะต่อยอย่างเดียวเลย
แต่พอสั่งคัดเท่านั้นแหละหนุ่มมิวบอกเลยว่าโอ้โหพี่เสียวสันหลังวาบวาบเลย
กลัวว่าจะโดนบรรดาเหล่าดาราวิกหมอชิดนี่นะมาแกล้งลุมแกล้งเขา

มาทั้งแห่ทั้งหยอกขนาดผู้จัดพี่หนิงปณิตานี่นะ
แต่งหน้ามาสวยจัดชุดเต็มมารอแกงเลย
ไม่ใช่เขามารอถ่ายรูปคู่กับมิว
เดี๋ยวไปชมภาพเบื้องหลังกองถ่ายหน่อยค่ะ
หน้ากล้องเนี่ยดุเดือดแต่หลังกล้องเนี่ยเฮฮามากค่ะ
แล้วคุณจะเอาไง คิวมา มา คิวมา เขาเป็นเพื่อน จอภาพนิ่ง ตึกนะรู้สึกดีนะ ตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้ว
เนี่ยนี่ถึงขนาดต้องลองออกอะไรวะ เดี๋ยวนี้ถึงขนาดออกรับแทงกันเลย ร้ายกาจมาก ใช่คนนี้ร้าย น้ำตาไหลเลยอะ พร้อมจะแกล้งเราอะเราก็ไม่รู้ว่า เวลาเขาคุยกันเฮ้ยเขาพูดจริงหรือเขาล้อเล่นผู้จัดเลยพี่หนิงอะแกนแกนนำแกนนำจริงๆต้องบอกว่าอยาก
ระดับตัวท็อปบอกแล้วไม่สะเทือนได้ไง

เป็นเราเราก็ยืนต่อรอคิวถ่ายรูปเหมือนกันนั่นแหละ

นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าที่เห็นว่าดุเดือดในหน้าจอนะจ๊ะ
แต่นอกจอเนี่ยเขาก็เลิฟกันดีนะคุณผู้ชมพูดถึงละ